หลังจากมีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเทียลนะคะว่าเป็นลักษณะเรือเฟอร์รี่
แล้วก็มีน้ำทะเลไหลเข้าท่วมที่ท้องเรือนะคะ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบและซ่อมแซม
สาเหตุเป็นเพราะว่ามีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ
จากกรณีที่มีคลิปวิดีโอนะคะน้ำไหลเข้าเรือเฟอรี่
แล้วก็มีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเทียลตั้งแต่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
นายอภิชาติชโยภาสกรรมการผู้จัดการบริษัทท่าเรือ
ราชาเฟอรี่จำกัดมหาชนหรือ อาร์ พี
บอกว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะที่เกาะสมุยมีคลื่นลมแรงค่ะ
แล้วก็มีฝนตกเป็นบางช่วงทำให้ระหว่างการเดินเรือ
บางครั้งเนี่ยน้ำทะเลก็ไหลเข้ามาท่วมขัง
บริเวณพื้นที่ระวังเรือเป็นการชั่วคราว

ซึ่งบริษัทเร่งตรวจสอบข้อมูลและหาทางแก้ไขเป็นการด่วนแล้ว
ซึ่งพบว่าทางขึ้นลงระหว่างเรือมีลักษณะเป็นบานพับเปิดปิด
เขาจะเรียกว่าแรมค่ะจะปิดติดกับตัวเรือ
เมื่อเรือพร้อมจะออกแรมจะปิดติดกับตัวเรือ
แต่ว่ามันมีช่องว่างระหว่างแรมกับตัวเรือ
ที่มันจะค่อนข้างห่างแบบนี้ค่ะบางทีมันห่างเกินไป
ที่มันห่างเนี่ยเป็นเพราะว่าสภาพการใช้งาน
พอมันเป็นลักษณะแบบนี้น้ำก็เลยสามารถสาดเข้ามาได้
ก่อนที่จะไหลลงช่องระบายน้ำแล้วก็ลงสู่ทะเล
แต่ถ้ามันระบายไม่ทันก็จะเกิดปัญหาน้ำท่วมได้
ร้อยโทประเสริฐทองสกุลผู้แทนทหารจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า สุราษฎร์ธานี
พร้อมด้วยนายวิชวุฒิจินโตรองผู้ว่าราชการจังหวัด
เจ้าที่จากเจ้าท่าตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ

ช่างเขาก็ได้ใช้แผ่นเหล็กมาเชื่อมต่อ
เวลาปิดสะพานจะทำให้ไม่มีช่องว่าง

อกจากนี้ก็มีการเก็บกวาดทำความสะอาดภายในพื้นที่ของตัวเรือ

เพื่อให้น้ำได้ไหลสะดวกถ้าเกิดน้ำรั่วไหลเข้ามาค่ะ